เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องมูเตลูกันบ้างดีกว่า
พูดถึงเรื่องมูเตลูเนี่ยนะมันไม่เข้าใครออกใคร
ใครเขาก็ใช้มูเตรูนี่แหละเป็นสิ่งยึดเหนียวทางจิตใจ
ใครทำคนนั้นก็ได้ถูกต้องไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่บางคนเนี่ยหน้าตามันไม่ได้เลยนะ
ไม่น่าจะเข้าสายมูได้อย่างสายฝ่อหน้าฝรั่งอย่างนี้
ประมาณว่าคาแรคเตอร์อย่างนี้มูด้วยเหรอ
นี้เลยเหรอมีหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนแรกมาเลยจ้ะปูปรายาคุณผู้ชม

ถูกต้องค่ะมูตัวแม่เลยแหละค่ะ
นี่คือตัวแม่ของการเดินสายมูเลยนะ

เรื่องมูก็มีปูประยาทำมาแล้วจ้ะทำหลายอย่างด้วย
แต่ที่หลายคนอึ้งคืออะไรรู้ไหมคะเรื่องที่น้องเนี่ยเคยเล่าว่าต้องสวดบทมหาจักรพรรดิยี่สิบเอ็ดจบนโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนย
ท่องเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
ปูปายาบอกทุกคนแบบท่องหมดเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วเชื่อไหมเวลาที่เธอบินกลับมาที่ประเทศไทยนะ
หนึ่งในโปรแกรมที่ต้องทำแน่ไม่แก้บนก็คือเดินสายไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์

หรือว่าจะเดินทางไปกราบไหว้องค์พญานาคดังหรือพระวัดดังทางแถบอีสาน
ปูก็ไปมาหมดแล้วค่ะรวมไปถึงประเด็นที่เป็นข่าวดัง
กับการนำเอาชุดแบนหรูมาถวายให้กับหุ่นแม่พึ่งชุดสีแดง
ใช่เพราะว่าคุณปูเนี่ยเขาเคยไปอธิษฐานขอให้เรื่องงานโกอินเตอร์เนี่ย
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตอนนั้นเห็นว่าหลังจากตั้งจิตอธิษฐานกับแม่พึ่ง
กลับไปอเมริกาได้แป๊บเดียว เจอข่าวดีเรื่องงานเลยขนลุกเลยนะคุณ
แล้วตอนนี้เส้นทางฮอลลีวูดของปูเนี่ยก็กำลังไต่ระดับไปได้สวยเลยนะ
เขาก็เป็นคนที่กลุยทางเปิดโอกาสให้ตัวเอง
แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถด้วยเหมือนกัน
เห็นด้วยนะคะอีกคนนึงที่ไม่น่าเชื่อจริงคุณผู้ชม
แต่ชาลอทก็คือลงหน้าหน้าทองสุดฤทธิ์ค่ะ
ดูสิคะนั่งให้นั่งให้หมอดังเนี่ยเจิมหน้าแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วเจ้าตัวก็บอกกับเราเลยนะคะว่าชอบและศรัทธาเรื่องนี้มากจริงค่ะ
ทำมาตั้งแต่ยังไม่ปังจนทุกวันนี้ปังมากนะคะ
เรียกว่าที่หนูมีทุกวันนี้เพราะว่าสะสมแต้มบุญกันมานานค่ะ
บอกเลยนะคะความฮอตของชาลอทตอนนี้ไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ
เพราะเธอคนนี้ก็ไม่ได้ทำดีแค่อย่างเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ
เธอทำนอกจากลงน้ำแล้วเธอไปอาบน้ำมนต์มาด้วยจ้า
แล้วการนุ่งขาวห่มขาวทำพิธีบอกเลยคุณผู้ชม
คือปังจริงสวยจริงนะคะแล้วก็ได้บุญจริงตามความเชื่อของเธอค่ะ
ต้องบอกว่าเคสมือถือนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ
แอบบูชาของดีไว้ด้วยเหมือนกัน
เรียกว่ามูเตลูทุกอนูจริงจ้า
เอาทุกทางเพื่อความสบายใจกันละกันนะ
ปิดท้ายแล้วกันที่คนนี้แซมมี่คาเวล
นอกจากจะสไตล์แบบเล่นเซิร์ฟเก่งแล้วนะ
นี่คือนางเอกลูกครึ่งยังลำเก่งด้วยนะ
ลำที่ไหนปังที่นั่นคุณผู้ชม

เธอเนี่ยศรัทธาสายนคราชสุดๆนะคำชโนธโอ้ก็ไปไหว้ค่ะ
ยิ่งที่นครพนมแซมมี่บอกเลยโอ้พี่มันปังมาก
ถ้าว่างชอบบินมาคนเดียวบินมาแบบไม่บอกใครอะไรอย่างนี้
มาไหว้มาอธิษฐานขอเรื่องงานนี่แหละค่ะให้มันปังปังปังอุ้ยปังเข้าไปอีกจ้า
จริงนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
แต่ว่าจริงไม่ว่าจะแบบลุคแบบไหน
ถ้าจิตใจเราแบบอยากไปมูอยากไปไหว้ก็ทำได้เลยนะส่วนตัวพี่ว่า
อย่าลืม ไหว้พระที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็สำคัญ ใจให้กับตัวเอง ใช่นะคะ